เราไปดูที่อบตราชาเทวะกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมท่ามกลางกระแสร้อนแรงเรื่องเสาไฟกินรี
แล้วก็มีเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าวันนี้สภาอบตราชาเทวะนะคะ
ไฟเขียวค่ะผ่านงบจัดซื้อเสาไฟกินรีเพิ่มอีกเจ็ดร้อยยี่สิบต้น
งบประมาณกว่าหกสิบแปดล้านบาทนะคะ
ขณะที่นายกอบตเองก็ยืนยันว่าประชาชนยังต้องการเสาไฟฟ้าอยู่ค่ะ
นี่ค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่ประชุมสมาชิกสภาอบตราชาเทวะ
จังหวัดสมุทรปราการวันนี้ได้รับความสนใจเป็นพิเศษเลยคุณนัทพงศ์
เพราะว่ามีวาระสำคัญพิจารณางบนะคะ หกสิบแปดล้านสี่แสนบาท
จัดซื้อเสาไฟประติมากรรมกินรีเพิ่มอีก เจ็ดร้อยยี่สิบ ต้น ต้นละ เก้าหมื่นห้าพัน บาท
ก็จะติดตั้งทั้งหมด สิบเอ็ด หมู่บ้านจากทั้งหมด สิบห้า หมู่บ้าน
ซึ่งที่ประชุมสภาอบตราชาเทวะก็มีมติเห็นชอบงบประมาณนี้แล้วนะคะ
วันนี้มีจำนวนผู้เข้าประชุม ยี่สิบห้า คน เห็นชอบ สิบห้า คน ไม่เห็นชอบ ห้า คน
งดออกเสียงสี่คนและขาดประชุมสี่คนค่ะ
การประชุมครั้งนี้มีนายประสิทธิ์นกขมิ้นประธานสภาอบตราชาเทวะเป็นประธานในการประชุมนะคะ
หลายคนอาจจะทราบว่าอยากอยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงมีการลงมติหรือมันมีที่มาที่ไปยังไง
นายกอบตราชาเทวะยืนยันบอกว่าเขาไม่สามารถบังคับให้ใครลงมติได้นะคะ
นี่เป็นเสียงข้างมากในที่ประชุมสภาแล้วก็เกิดจากความต้องการของชาวบ้านที่ต้องการเสาไฟส่องสว่างจริงๆนะคะ
หลังจากนี้ก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมา สาม ชุด ก็คือมีคณะกรรมการกำหนด ที โอ อาร์ คือรูปแบบของโครงการ คณะกรรมการคุมการยื่นซองประมูลผ่าน e-bidding
แล้วก็มีคณะกรรมการตรวจรับหลังติดตั้งนะคะ
นอกจากนี้นายกอบตราชาเทวะก็ชี้แจงเพิ่มเติมด้วยว่าการใช้งบ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทแบ่งเป็นงบประจำปี หกร้อย ล้านบาทที่ใช้ในการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค
และงบสะสมกว่าหกร้อย ถูกนำมาใช้เพื่อติดตั้งเสาไฟกินรีนะคะ
ส่วนที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ทำไมเอาเสาไฟกินนารีไปติดในป่ารกร้าง
และทางลูกรังแล้วบางที่ก็เป็นทางตันด้วยที่เขาไปถ่ายกันมา
รวมถึงแต่ละต้นมันถี่เกินไป
มาถึงตรงนี้ผมขออ่านความเห็นคุณผู้ชมหน่อยได้ไหม
ด้วยความเคารพนะครับคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาจริงนี่
หรือเสาไฟที่อยู่ในป่าออกแล้วเอาไปเสริมเพิ่มตรงที่ต้องการดีกว่าไหม

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาค่อนข้างหลากหลาย
นี่ค่ะก็เป็นคำถามที่ต้องตอบ
แต่สิ่งที่ทางนายกวันนี้ชี้แจง
ที่เขาบอกว่าทำไมต้องติดถี่แล้วบางพื้นที่เป็นทางตันไปติดทำไม
เขาอธิบายแบบนี้นะคะบอกว่าเป็นเพราะอบตราชาเทวะ
ไม่ได้ต้องการแค่ติดตั้งเพื่อความสว่างอย่างเดียว
แต่ต้องการทำให้เกิดความสวยงามด้วย
นี่เสานี้ก็โดนวิภาควิจารณ์นะ
ว่ามันจะมั่นคงแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน

ทำไมถึงปักถี่ ทำไมถึงเป็นกินรี

ขออนุญาตเรียนชี้แจงต่อสื่อมวลชนนะครับ
ประการแรกคือต้องการไฟส่องสว่างให้กับพี่น้องประชาชน
ทางอบตราชาเทวะเราเลือก
ที่จะเอาเสาไฟกินรีที่ให้แสงสว่างมาปรับภูมิทัศน์
ให้บ้านนี้เมืองนี้สวยด้วย
ปรับภูมิทัศน์เนี่ยเขาก็จะเลือกแล้วว่าตรงไหนควรจะใส่อะไรทำอะไรยังไงดี
หรือควรจะมีไฟกี่ต้นมีเสากี่อันเพื่อทำให้มันสวยขึ้น

ความต้องการของประชาชนในตำบลเนี่ย มันมันมากกว่าเสียงคัดค้านที่อื่นนะ
คนที่คัดค้านเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำบลนี้
ถ้าตำบลนี้คนเขาคัดค้านเนี่ยไม่มีทางที่จะมีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นมาได้
ที่ที่ท่านบอกประชาชนหลายคนคัดค้านอะ
ผมว่าท่านต้องเข้าพื้นที่จริง
แล้วไปถามเขาซิว่าจะเอาไว้หรือเอาออก
ถ้าให้เราเอาออกเดี๋ยวเราก็ถอนไปปักที่อื่นเลย
ความฝันของคนตำบลผมต้องการให้ว่า ทำยังไงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ได้
ในเมื่อเรามีสนามบินเนี่ยเขาก็จึงเกิดแนวความคิดหลายหลายอย่าง
ที่ที่จะเดินไปสู่ความฝันที่จะให้ตำบลราชาเทวะเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว
นี่แหละค่ะก็เป็นคำชี้แจงของนายกอบตราชาเทวะ
ซึ่งที่ผ่านมานะคะอบตราชาเทวะก็มีการจัดซื้อเสาไฟกินรีทั้งหมด สิบเอ็ด โครงการนะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็ใช้งบประมาณไปกว่า เก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาทค่ะ ครับ